ช่วงนี้ถือว่าเป็นปีทองของคนในวงการบันเทิงนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสาวพิตต้าเหมือนกัน

ไม่อยากจะมีกับเขาบ้างหรือยังไงนะคะ

เพื่อนเขาก็เป็นคุณแม่คุณพ่อกันหมดแล้วนะจ๊ะ

เราไปเจอกันมาก็เลยถามถ่ายถึงแพลนปั๊มลูกหน่อยดีกว่า
กับหวานใจไฮโซพี่อ๊อฟนะคะ

รวมไปถึงข่าวเมาส์เพื่อนสาวนะคะที่บอกว่าวุ้นเส้นเนี่ยคุณ
เขาจะแต่งงานรอบสองกับแฟนใหม่ไฮโซไน

เดี๋ยวไปฟังสาวพิต้าเปิดใจแล้วก็เมาส์กรุบมาเลยจ้า

ดีค่ะก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตกแต่งบ้าน

เปิดกล้องเรื่องนี้ซึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะยาวไปถึงแบบสิ้นปีเลย
จริงเราอยากมีลูกไหมคะหรือว่าแบบอยู่สองคนก็ได้
ก็คงอยากอะค่ะจริงแล้วก็คงอยาก
แต่ว่าณตอนนี้ก็ทำงานไปก่อนมันละครอีกยาว
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงน่าจะเปิดอีกเรื่องหนึ่งก็เลยเจ็ดวันแล้วค่ะ
อ๊อฟเขาโอเคเขาเป็นคนชอบแบบเขาเป็นคนชอบไปทำงาน
เพราะฉะนั้นเขาก็แบบจะโอเคแต่คุณแม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่

หวังว่าเคลียร์งานเสร็จคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะได้เลี้ยงหลานสมใจนะคะ